เรื่องของดวงไฟแปลกมีมาให้เห็นอีกแล้ว
แต่คราวนี้โพสต์มาจากเจ้าแม่อาณาจักรกันตนาเองเลยนะ
เขาบอกว่าเจอดวงไฟปริศนาลอยเข้าสตูดิโอกลางดึก
ลอยขึ้นลอยลงวนไปเวียนมา
ก็เลยโพสต์ถามเอฟซีไฟที่ว่านี่คือดวงไฟอะไรคะ
เห็นแบบนี้ก็ขนลุกอยู่นะโพสต์นี้นะคะเป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดบรรยากาศความมืดในสตูดิโอของคุณตุ๊กตาจิรดากัญจารึก
ผู้จัดคนดังและเจ้าแม่อาณาจักรกันตนาค่ะคุณ

ลอยไปลอยมาผ่านกล้องวงจรปิดแบบนี้
ดวงไฟเนี่ยนะตอนแรกเนี่ยเป็นดวงใหญ่ดวงเดียวนะคุณ
สักพักหนึ่งแยกออกมาเป็นสองดวง
แล้วลอยลอยไปลอยมาอยู่ในอากาศ
ลักษณะเคลื่อนไหวขึ้นขึ้นลงลงไปไปมามา
ลอยอยู่ในสตูดิโอนะคะ
ภาพนี้เป็นกล้องวงจรปิดจากในสตูดิโอ

แล้วเขียนแคปชั่นแล้วก็ตั้งคำถามกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่า
เมื่อคืนวันศุกร์ตอนห้าทุ่ม
มีบางอย่างมาช่วยตรวจความเรียบร้อยนะ
ตรวจความเรียบร้อย
แล้วก็ทิ้งท้ายฝากชาวเน็ตชาวโซเชียลหาคำตอบ
วิเคราะห์กันหน่อยนะคะว่ามันคืออะไร
หลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปในโซเชียล

มุมหนึ่งมองไปในเชิงเรื่องเล่นลับลี้ลับ
พลังงานบางอย่างที่เรามองไม่เห็นเห็นแล้วขนลุกสู้ซ่า

บางคนบอกว่าอาจจะเป็นพลังงานดีที่มาคุ้มครอง

อีกมุมหนึ่ง ก็ฉีกไปเลยบอกว่า ยังไง
อาจจะเป็นแค่แสงตกกระทบกับวัตถุบางอย่างหรือเปล่า
ที่มันลอยในอากาศมันเบาหรือไม่
ก็อาจจะเป็นแมลงใยแมงมุมอะไรแบบนี้ก็เป็นได้

มันพิสูจน์ไม่ได้หรอกจริงนะ มันเป็นเรื่องที่พูดยากอะ
ค่ะนะคะถ้าไม่สบายใจก็ไปทำบุญก็แล้วกัน